มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
หญิงสาวคนหนึ่งเขาทะเลาะกับสามีชาวญี่ปุ่น

กระโดดลงมาจากคอนโดเสียชีวิตครับ
ที่เกิดเหตุเป็นคอนโดมิเนียมสูง ยี่สิบห้า ชั้น

พบศพของนางสาวขวัญใจผินตการอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นชาวจังหวัดบึงกาลนะครับสภาพศพนอนหงายจมกองเลือด
โดยมีนายฮิโรงูกินะครับซึ่งเป็นสามีชาวญี่ปุ่นอายุ ห้าสิบสอง ปี
นั่งร้องไห้อยู่ใกล้กับศพ
จากการตรวจสอบห้องพักของผู้ตายอยู่ที่ชั้นสิบแปดของอาคาร
พบร่องรอยของการต่อสู้หรือค้นข้าวของกระจัดกระจายทั่วห้องเลยครับ
และบริเวณหลังห้องพบร่องรอยของการปีนที่ขอบระเบียงดังกล่าว
จากนี้จากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดบริเวณทางเข้าอาคาร
เวลาประมาณตีหนึ่งสิบนาทีนะครับพบผู้ตายและสามีเนี่ยเดินเข้ามาในอาคารด้วยกัน
พร้อมกันกับมีการทะเลาะกันมีปากเสียงกันระหว่างที่เดินเข้ามา
เวลาผ่านไปไม่นานครับกล้องภายในอาคารก็จับภาพสามีผู้ตาย
รีบวิ่งลงมาจากอาคารด้วยความรีบร้อน
สอบสวนทราบว่าผู้ตายพักอาศัยอยู่กินกับสามีชาวญี่ปุ่นมาหลายปีแล้วนะครับ
ที่ผ่านมามักจะมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง
โดยฝ่ายชายได้ดื่มสุราจนมีอาการมืนเมา
แล้วก็ทะเลาะกันกับผู้ตายกระทั่งไปถึงห้องพักเลยครับ
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายทะเลาะกันกับสามีแล้วก็น้อยใจนะครับ
ก็ตัดสินใจกระโดดลงมาเพื่อฆ่าตัวตายแล้วก็เสียชีวิต
นะครับยังต้องรอผลการตรวจสอบการพิสูจน์ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์รวมไปทั้งการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง จึงจะสามารถสรุปสาเหตุที่แท้จริงได้ก่อนประสานญาติมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปครับ